เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านรามคำแหงเมื่อวานนี้
มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทางนิติบุคคลของหมู่บ้านเข้าไปแจ้งความ

ผู้ชายคนนี้ขับรถมาทิ้งขยะนะ
เต้นแล้วเต้นกาโชว์หน้ากล้องนะครับ

ไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับ
เพราะมีปัญหากับนิติบุคคลเนื่องจาก
ไม่ยอมจ่ายเงินค่าส่วนกลางมาเป็นสิบปี

สารก็พิพากษาเรียบร้อยแล้วบอกว่าต้องจ่าย
รวมเป็นเงินสองแสนกว่าบาทนะฮะ

แจ้งความไว้นะครับที่
สอนอหัวหมากเจ้าของพื้นที่
เราก็ไปที่บ้านของผู้ชายคนนี้

ก็บอกลูกไปแล้วว่าทำแบบนี้มันไม่เหมาะสม
แต่มันมีปัญหาจริงเพราะที่บ้าน

เขาได้ออกมาชี้แจง

ชาญพัฒน์ชาญพัฒนาการ
เป็นลูกบ้านที่แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม

คือสอนอหัวหมาก

ทนายความนะครับมาพบพนักงานสอบสวน
เพราะว่าทางนิติบุคคลไปแจ้งความเอาไว้

เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
โดยทนายความบอกว่า

และกระทำการดังกล่าวจริง

ความเร็วสูงในหมู่บ้าน

เรื่องไม่จ่ายเงินค่าส่วนกลางอยู่นะครับ

ไปที่บ้านของผู้ชายในคลิปเนี่ย

นิติบุคคลต้องปล่อยสัญญาณให้ลูกบ้านทุกหลัง

เรื่องที่ไม่ยอมจ่ายค่าส่วนกลาง

ยังไม่มีนิติบุคคลของหมู่บ้าน

ไม่ได้ขึ้นอยู่กับนิติบุคคล

แต่อย่างไรก็ตามนะครับทางตำรวจยังไม่ได้ระบุ

กว่าจะมีการแจ้งข้อหากัน

เป็นอินเทอร์เน็ตก็มีเหมือนกับว่าเราปิดหูปิดตา
เรามันก็ไม่ได้ เราแจ้งความ แล้วอย่างนี้เราจะแจ้งความกลับ
เรื่องเรื่องเรื่องไม่ให้เราติด

อ๋อตั้งแต่มกราแล้วแล้วแล้วอย่างเรื่องเนี้ยที่เพิ่งเกิดอะค่ะเราจะได้ เราเราไม่ได้ทำอะไรเขาเพราะว่า เขา
เราเราเรากระทำตามภาพจริงเราไม่ได้
ไม่พอใจส่วนตัวของรปภเท่านั้น ส่วนอื่นเราไม่ได้เกี่ยวข้องในหมู่บ้านเราก็ไม่ได้ไประรานใครเขาไม่มีแค่นี้ ทีนี้

ย้ายเข้ามาเป็นหลังแรก
ไม่ได้อยู่ในนามของนิติบุคคลของหมู่บ้าน
แรกก็ยอมจ่ายค่าส่วนกลางให้

เกือบสองล้านแต่เอามาใช้จริง

ทางครอบครัวก็เลยตัดสินใจว่าไม่จ่ายดีกว่า

นายชัยพัฒน์กลับมาจากต่างประเทศเนี่ยนะ

เหมือนกับว่าพอรู้ว่าไม่จ่ายเงินค่าส่วนกลาง

อะไรแบบนี้ค่ะจนเขาก็ต้องมามี

นิติบุคคลมีแค่เจ็ดคนวนเวียนกันอยู่เจ็ดคน แล้วก็ได้จ้างอีกคนหนึ่งมาเดือนละสองสามหมื่นเพื่อทำกันเองไม่ได้หรอ เรารู้สึกว่าไม่รู้สึกไม่ ถูกต้องเก้าปี เราซื้อบ้านตั้งแต่ปี เก้าปี แล้วครับ ใช่ครับ พุทธศักราชสองห้าสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับ อะ อ๋อสี่สิบเจ็ดครับโทษทีสี่สิบเจ็ดครับ ใช่ครับ ห้าสิบเจ็ด ก็คือนิติเข้ามาปีห้าสอง
ผมอยู่บ้านตอนที่

มาเล่นงานสังคมแบบนี้ผม
แล้วถ้าเขาอยากฟ้อง

แล้วทำไมมาฟ้องบ้านเขาหลังเดียว
แต่ผมถามข้อมูลทางกฎหมายกับทนายเกิดผลแก้วเกิด

เรื่องของนิติบุคคลเจ้าของบ้านที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรหรือว่าคอนโดมิเนียมเนี่ย
มันเป็นกฎหมายหมู่บ้านจัดสรร

คือไม่ใช่ว่ามีกันหนึ่งร้อยหลัง
คุณก็อยู่กันไปนิติบุคคลแปดสิบหลัง
ฉันอีกยี่สิบหลังไม่จ่ายหรือหลังเดียวไม่จ่ายไม่อยู่ด้วยอย่างนี้

คุณก็ต้องให้ลูกบ้านทุกหลังเนี่ยใช้
จะมาหลังนี้ให้มากหลังนี้ให้น้อยอันนี้มันไม่ได้
เพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ย
เมื่อสารมีคำพิพากษาว่าบ้านหลังนี้ต้องจ่ายค่าส่วนกลางเนี่ย

เพราะไม่อย่างนั้นทำไมคุณไม่เอาประเด็นนี้ไปสู้ในชั้นศาล
ว่าเราอยู่มาก่อนนิติบุคคลมาตั้งที่หลังอะไรยังไงพวกนี้

และมันก็ต่างกรรมต่างวาระ
จะเอาเรื่องนี้ไม่พอใจตรงนั้นตรงนี้

เพราะว่าอันนี้มันก็เดือดร้อนกับคนอื่นในหมู่บ้านไงคะเนี่ย
มันก็เป็นขยงขยะไปขับชนกรวยอะไรอย่างนี้

ส่วนในเรื่องที่ว่านิติบุคคลทุจริต

ก็ต้องไปว่ากันฟ้องร้องกันว่ากันอีกทีหนึ่ง